คู่นี้ก็แต่งกันมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วค่ะ
หลายคนลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับโดมแล้วก็เมทัลนั่นเองค่ะ
ว่าเมื่อไหร่จะมีโดมน้อยเมธันน้อยให้ได้ชื่นชมกันหน่อย
บันเทิงไทยรัฐเราไปเจอกับพี่โดมวันก่อนที่มาช่องเราเนาะก็ถาม

โดมยังไงดีจะมีลูกหรือยังพี่โดมเขาก็บอกว่าไม่รีบร้อนเรื่องนี้นะคะ
ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า
แต่จริงก็แอบแพลนในอนาคตเหมือนกันนะครับ
ว่าอยากจะได้ลูกสาวเป็นคนแรกเพราะว่าจะได้เป็นคนดูแลน้องจ้า
ผมไม่มีกำหนดเลยครับแล้วก็ไม่ได้คุมอะไรกันด้วย
แต่ว่าก็ปล่อยไปเรื่อยรอให้น่าจะถึงจังหวะที่ดีก็น่าจะมีมาเองอะไรอย่างนี้
ผมวางไว้คือจริงอยากมีสักสองคนเพราะเราลูกคนเดียวเรารู้สึกมันก็เหงานะครับ
แต่ว่าถ้าคนแรกเป็นผู้หญิงผมว่าก็น่าจะดี
เพราะว่าพี่คนโตเนาะเป็นผู้หญิงผมว่าก็คอยดูน้องได้ดูครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ฟิกครับก็ธรรมชาติ พี่โดมนี่เขาน่ารักนะตั้งแต่แต่งงานไป
บอกเลยว่ากับข้าวเนี่ยภรรยาไม่เคยขาดเลยเพราะว่าพี่โดมเข้าครัวทำอาหารให้ตลอด แล้วจะบอกว่าทำอร่อยมากด้วย